เรื่องของสภาพอากาศเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
วันนี้จะสูงสุดในรอบหนึ่งเดือน

ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่า

ไปที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
ติดตามเพิ่มเติมได้จากคุณคารินกะมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

บริเวณอนุสาวรีย์ชัยครับเป็นอีกหนึ่งจุดในกรุงเทพมหานคร
ที่มีการสัญจรไปมาค่อนข้างมากครับ
และมีประชาชนมายืนรอเพื่อที่จะใช้บริการรถโดยสารเป็นจำนวนมากครับ
ซึ่งบริเวณนี้ครับผมยืนรายงานอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกได้ครับ
ว่ามีอาการหายใจที่ไม่ค่อยปกติครับ

ซึ่งเป็นไปตามที่กรมควบคุมมลพิษครับ

วันนี้หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร

จะมีสภาพอากาศปิดมากที่สุดในรอบเดือนครับ
สภาพอากาศบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงจุดนี้ครับ
เป็นศูนย์รวมที่มีประชาชนในกรุงเทพมหานคร
สัญจรไปมาเพื่อต่อรถโดยสารสาธารณะมากที่สุด
อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
หรือเป็นระดับที่มีผลต่อสุขภาพ

ยังอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าอยู่ในระดับปานกลางครับ
แต่ประชาชนส่วนใหญ่ที่อยู่บริเวณจุดนี้ครับ

เบื้องต้นด้วยการหาแมสหรือหน้ากากอนามัย
ที่มีทั้งหาหน้ากากมาใส่สองชั้น
เพราะเกรงว่าชั้นเดียวจะไม่สามารถป้องกันได้ครับ
ขณะที่คุณยายหลานคู่นี้ครับ
เห็นว่าหลานมีอาการไอระหว่างรอรถ
และมีน้ำมูกไหลจึงรีบหาหน้ากากอนามัย

เพราะเกรงว่าจะมีอาการป่วยหนักขึ้นครับ
อย่างวันนี้คุณพี่ป้องกันตัวเองยังไงบ้างอะฮะ ก็คือเอาเอาแมสมาใส่นะคะสองชั้นค่ะ

แต่พอพอมาพอเดินทางมาค่ะ
มันจะเหมือนหมอกควันเยอะแยะมากเลย

มันเย็นจนจนเขาไอ
เนี่ยค่ะแบบมือคล้ายเหมือนเขาจะเป็นภูมิแพ้
เหมือนนะคะพอออกมาแล้วเหมือน
ตอนอยู่ในบ้านไม่เป็นอะไรพอออกมาก็เป็น
สภาพอากาศที่เราเห็นมันเป็นยังไงบ้างฮะพอเรามา ถึง โอ้
มัน
อากาศมันมันทั้งเย็นทั้งชื้นทั้งหายใจไม่ไม่

และบริเวณนี้ครับจะเห็นได้ว่ารถโดยสาร
ส่วนใหญ่ครับจะไม่มีรถที่ควันดำ

จะมีก็เป็นที่ส่วนน้อยครับ
เป็นอีกหนึ่งวิธีที่กรุงเทพมหานคร
ได้เน้นย้ำซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ขณะที่ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวี

ลมหายใจที่หายไปกับฝุ่น

พร้อมเปิดโหวตว่าการแก้ปัญหาของภาครัฐตอนนี้

โดยทั้งหมดนี้จะเริ่มนำเสนอผ่านเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์แล้วครับ

ยังมีอีกหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
ที่สามารถวัดค่าฝุ่นจิ๋ว

กรุงเทพมหานครครับได้จัดทีมแพทย์

ถึงวิธีการดูแลเบื้องต้นครับ

ที่จะมาคอยบรรเทาความเดือดร้อน
ที่จะมีผลต่อสุขภาพของประชาชนครับ

ขอบคุณทีมข่าวด้วยนะคะแล้วก็คุณผู้ชมเอง